ผมมองว่าเป็นการเป็นไปตามกลไกตลาดปกตินะครับ

มันเขาเรียกว่ามันปรับตัวในกรอบที่ค่อนข้างแคบ
ในเรื่องของการที่ค่าเงินมันจะเขาเรียกมีความผันผวนเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเนี่ย
ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะในแวดวงของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนเนี่ย
ก็พบกับสถานการณ์ สาม อย่างนะคะ ทั้งบาทอ่อนทองทรุดตลาดหุ้นร่วงหนักค่ะ
เรียกได้ว่าหนักเอาการเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทั้ง สาม อย่างนี้ก็มีความเกี่ยวโยงกันโดยสิ้นเชิง
แต่ว่าประเด็นหลักๆที่เราจะมาเจาะกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของค่าเงินบาทนั่นเองค่ะ
ว่าความผันผวนแล้วก็การอ่อนค่าที่รุนแรงแบบนี้นะคะ สาเหตุมันเกิดจากอะไร
แล้วสถานการณ์นี้จะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหน และที่สำคัญนักลงทุนและนักธุรกิจควรจะรับมือกับมันอย่างไรนะคะ
ผู้บริหารสายงานตลาดการเงิน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ
ขอเชิญพบกับคุณแพทริกได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดพอสมควรนะคะสำหรับในแวดวงของเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในบ้านเรานะคะ
ถามคุณแพทริกก่อนเลยให้ recap กันนิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาก็คือความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ที่มันอ่อนค่าที่ ที่ผ่านมาก็คือทะลุ สามสิบเจ็ด ไปแล้วเนี่ย ปัจจัยมันเกิดจากอะไรบ้างคะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างผันผวนนะครับ เพราะว่าตัวค่าเงินบาทของเราเองนี่ค่อนข้างอ่อนค่ามาค่อนข้างรุนแรงในเดือนที่ผ่านมานะครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับทั่วโลกที่มันลิงก์กันอย่างที่คุณระดาพูดไปเมื่อกี้เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าทองคำก็ลงใช่ไหมครับ
ผมคิดว่ามันก็จะ ลิงก์กันหมดเนี่ยครับ ค่ะ อืมค่ะ ก็คือทั้ง สาม อย่างนี้ก็คือลิงก์ลิงก์กันหมดเลยอย่างที่เราได้อธิบายไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ครับผม
แต่สาเหตุ หลักๆ ถ้าให้น้ำหนักมากที่สุดกับการที่บาทอ่อนเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรนะคะครับ
คิดว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่เราเห็นได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถ้าไปดูภาพรวมจริงๆเองก็ตามเนี่ย
เราเองไม่ได้อ่อนที่สุดนะครับเราก็ถือว่าอ่อนเขาเรียกว่าล้อไปกับทางภูมิภาคอื่นไปเหมือนกัน
อย่างเช่นว่าเราเนี่ยยังอ่อนน้อยกว่าทางจีนนะครับ year to date อยู่ด้วยซ้ำไปนะ
แต่แค่ว่าถ้าเดือนที่ผ่านมาเดือนเดียวเนี่ยเราอาจจะเขาเรียกว่าอ่อนสุดในช่วงกับเพื่อนๆเราถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเกณฑ์ว่าพอคนเห็นว่าตัว ยู เอส Treasury อยู่เนี่ยมันยังขึ้นต่อปัจจัยดอกเบี้ยเนี่ยยังมีค่อนข้างหนักอยู่ว่าเขาเองก็ไม่ได้มีการปรับลดลงของตัวเฟดใช่ไหมครับ
แล้วก็ยังปรับขึ้นต่อนะครับแล้วก็ยังอาจจะส่งสัญญาณต่อไปว่าอาจจะยังขึ้นได้เขาเรียกว่ายังขึ้นหรือยังคงอยู่อีกสักพักหนึ่งจากตอนแรกที่คาดว่าอาจจะมีการปรับลดลงเนี้ยมันเลยทำให้คนก็ยังมองว่าถ้าอย่างงั้นเนี้ยมีการปรับคลิกการลงทุนหรือกระแสเงินเนี้ยจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งก็ค
ก็เลยฝั่งฝั่งเอเชียก็คืออ่อนกันหมดเลยนะคะ อีกอย่างในเรื่องของเศรษฐกิจจีนเองด้วย ตรงนี้ก็ส่งผลเยอะ ไหมคะกับความอ่อนแอของเศรษฐกิจจีนณตอนนี้ ครับ อืมจีนเนี่ยยังค่อนข้างที่จะ recover ได้ค่อนข้างช้านะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคนะครับผมผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นเนี่ยก็อย่างที่เมื่อกี้เรากล่าวไปนะว่า ยู เอส Treasury สูงขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกับพวก commodity price นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเองอะไรก็ตามเนี่ยทำให้ปัจจัยกดดันทางด้าน ค่ะ

ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความ concern หลายๆตัวนะครับอย่างถ้าอย่างด้านกราฟด้านซ้ายมือเนี่ยค่าเงินบาทเราเองเนี่ยมีอ่อนนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะเมื่อเทียบกับตัว จีนนะครับแต่ว่าอย่าง ที่บอกครับว่าถ้าปัจจัยต่างประเทศเนี่ยอย่างที่เราคุยไปว่า yield มันปรับตัวขึ้นเร็วนะครับมันก็เป็น risk off ตัวหนึ่งนะครับส่วนปัจจัยใน ค่ะ อืม
ฝั่งโอดออกค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับค่ะแล้วก็ปัจจัยที่เรายังมีตามมาก็คือเรื่องของเองเพราะตามเนี้ยมันก็จะมีคนที่พูดถึงว่าเฮ้ยนักสิ้นปีเนี้ยเราจะกลับมาสามารถเป็นได้รึเปล่านะครับผมคิดว่าตรงเนี้ยมันยังเป็นปัจจัยในประเทศอยู่นะครับที่ทางกฎเงินท่าเงินบาทอยู่อีกอันหนึ่งที่พูดเลี่ยง

ที่สู้ตัวยิวจะช่วยยิวไม่ได้เนี้ยเราถ้าเรามีการเคลื่อนย้ายเงินการลงทุนจากอิมเมอร์จิ้งมาร์เก็ตไปที่สหรัฐเนี้ยมันก็จะทำให้บาทอ่อนค่าหลงนะครับก็จะเห็นได้ว่าพอบาทอ่อนค่าหลงปุ๊บตลาดหุ้นเองก็มีการคอแหลกลงมาในวิทย์ผ่านนานมันก็จะเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างลิงกันมันจะเป็นเขาเรีย
ลตอบแทนของพันธบัตร เอ่อ สิบ ปีของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยก็ให้ yield ที่ค่อนข้างสูงตามภาวะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ คนก็เลยโยกเงินไปที่ฝั่งอเมริกา มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าบ้านเราเนี่ยก็อ่อนแอไปด้วยนะคะ ใช่ครับ เพราะแต่จริงๆต้องบอกว่าเขาไม่ได้ออกจากค่าเงินบาทเป็นหลักนะครับ มันเขาก็ออกจาก ภูมิภาคเราหลายๆที่เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลฟิลิปปินส์อิน ค่ะ

ไปถึงต้นปีหน้านะผมคิดว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ที่มันจะ cross currency กันไปมานะว่าเยนอ่อนค่าบาทอ่อนค่าเมื่อเมื่อเราเทียบกับเยนบาทเนี่ยจริงๆก็จะเห็นได้ว่าเราก็อาจจะเทรดอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ something อยู่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะไม่ได้มากถ้าเมื่อเทียบกับ currency ที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันเพราะว่าเราอยู่

มันก็เป็นไปตามกลไกตลาดแบบปกติ ผมผมผมมองว่าเป็นการเป็นไปตามกลไกตลาดปกตินะครับผมเพราะว่าอย่างเรื่องของความเปลี่ยนแปลงหรือเขาเรียกว่าความผันผวนของตลาดแต่ละตลาดเนี่ยมันก็มันก็สูงขึ้นทุกที่ถูกไหมครับมันก็มีการที่จะปรับตัวของ Equity Index ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นฝั่งที่ประเทศพัฒนาแล้วหรือ

กังวลมากขนาดนั้นใช่ไหมคะ ครับ คือผมอยู่ในตลาด financial market เนี่ยผมรู้สึกว่า
แต่ว่า เราจะเห็นกลุ่มลูกค้าที่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ดีเนี่ย ค่ะ
ไม่ว่าจะสถานการณ์ที่เป็นความผันผวนสูงหรือต่ำเนี่ย
เขาก็สามารถที่จะใช้เลือกเครื่องมือที่มันเหมาะกับบริษัทเขาจัดการได้นะครับ
ผมเองอยากจะเสริมเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปว่า
กลุ่มที่อาจจะยังไม่ได้ active ดูแลในการบริหารความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนมากนักเนี่ย
ผมว่ากลุ่มเนี้ยน่าจะเข้ามาคุยดูว่าแบบเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างเพื่อจะได้จัดการพวกนี้ให้มัน
ไม่ว่าในปีที่มันมีความผันผวนสูงหรือต่ำครับผม
อืมค่ะแน่นอนว่าในสถานการณ์แบบนี้แม้มันแม้มันจะมีความผันผวนนะคะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่เกิดขึ้น
ข้อได้เปรียบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับใครบ้างกลุ่มไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสียเปรียบเนี่ยจะเป็นกลุ่มไหนที่เสียเปรียบมากที่สุดสำหรับสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้คะ
ครับก็ถ้าเรื่องค่าเงินบาทอ่อนค่าลงเนี่ยก็ชัดเจนครับกลุ่มที่เป็นส่งออกถูกไหมครับก็จะได้เปรียบเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งดอลลาร์ที่เขา convert เนี่ยก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับ ในทางกลับกันนะครับกลุ่มที่เป็นกลุ่ม import แน่นอนครับว่าต้นปีเนี่ยเขามีการ import ที่ของที่แพง
อย่างในฝั่งกลุ่มของทางเราเนี่ยเราก็มองนะครับว่าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนมาค่อนข้างเยอะเมื่อเมื่อเทียบกับ year to date นะครับผมคิดว่าปริมาณการเคลื่อนเคลื่อนย้ายของลงของเม็ดเงินเนี่ยก็ออกค่อนข้างมากแล้วนะครับ เราเองก็ยังมีความเชื่อมั่นนะครับว่าหลังจากที่ทางทางรัฐบาลเองเปิดส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการฟรีวค่ะีซ่าหรือเราจะเห็นนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในสิ้นปีนะครับแล้วก็เรายังมีความเชื่อมั่นนะครับว่า current account เองเนี่ยน่าจะกลับมาเป็น turn เป็น positive ได้ในสิ้นปี
ถ้ามีทิศทางในการลดลงมาเนี่ยผมคิดว่าจะมีกระแสเงินกลับเข้ามาในประเทศนะครับแล้วก็ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยน่าจะแข็งข้างจากจุดนี้ได้ในสิ้นปีนะครับผมอย่างโดยยกตัวอย่างตอนนี้เรามองอยู่ที่๓๗๕เทรดนะวันนี้ถูกมั้ยครับผมค่ะประมาณว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าแฉลบขึ้นไป๓๗๕บวกหลบนะครับแต่ว่าในช่วง
เราก็ยังมองว่า สามสิบห้าจุดห้า เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าจะมองเห็นหาก flow ต่างๆที่เราผม mention ไปเริ่มกลับเข้ามาครับผม อืมค่ะถ้าเกิดว่าในระยะสั้นๆเลยเนี่ยมันมีโอกาสไหมคะที่มันจะไหลไปถึงสามสิบแปดเพราะว่าหลายคนก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกัน แน่นอนครับผมคิดว่าเรื่องไอ้ fund flow ตรงนี้มันยังเขาเรียกว่าอยู่ในสัปดาห์ที่ค่อนข้างผันผวนแล้วก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับผมยังเชื่อว่ามันมีความโอกาสที่มันจะฉลับขึ้นไปสามสิบแปดเนี่ยก็ยังมี
เขาเรียกว่าอ่อนค่าอย่างชะลอตัวไม่ได้อ่อนเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
แล้วมันจะมีปัจจัยอะไรอีกไหมคะที่มันจะทำให้เงินทุนเนี่ยไหลกลับมา
แล้วบาทเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นนอกจากในประเด็นดังกล่าวที่เราได้พูดถึงกันไป
ก็จะเป็นตัวที่ทำให้มีดอลลาร์เข้าประเทศมากขึ้นนะครับ
เรื่องที่สองครับ tourism ถ้าสามารถที่เราจะเอานักลงทุนที่เราเข้ามา อย่างตอนนี้เรา เรามองไว้ประมาณสัก ยี่สิบ ไปปลายๆถูกไหมว่า
ล้านคนเข้ามา ถ้ามันสามารถที่จะเอาเข้ามาได้เพิ่มมากกว่านั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะแข็งค่าขึ้นก็ยังมีอยู่นะครับ
ตรงนี้เองก็จะเป็นเม็ดเงิน ที่เราจะเห็นได้ว่าถ้ามีเข้ามาเพิ่มขึ้นและยังต่อเนื่องอยู่
ก็น่าจะทำให้ตัวค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นได้ครับผม
อืมค่ะก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยโดยเฉพาะการลงทุนที่ในประเทศแล้วก็การดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะคะ
ว่าจะสามารถกระตุ้นการส่งออกออกไปอีกเนี่ยได้มากแค่ไหน
รวมถึงในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยว่าทำได้มากแค่ไหนนะคะ
อยากจะให้แบบทิ้งท้ายเป็นคำแนะนำไว้หน่อยค่ะ
ผมคิดว่าเขาคงต้องบริหารจัดการเป็นระยะสั้นไปว่าช่วงนี้ถ้ามีออเดอร์ที่ต้องซื้อแล้วจำเป็นว่าเป็นช่วงสั้นเนี่ยก็คงต้องซื้อปิดเป็นล็อตๆไป
แต่ถ้ามันแข็งจริงก็ยังมีจังหวะให้รอได้อย่างตามที่หลายๆธนาคารคาดว่ามันจะแข็งขึ้นในอนาคตครับ
โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการในการรับมือของผู้ประกอบการ แล้วก็นักลงทุนต่างๆนะคะ ที่รับมือกับความผันผวนที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งคุณแพทริกก็มองว่ามันก็เป็นไปในระยะสั้นนะคะ ที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าปลายปีเนี่ยก็มีลุ้นว่าบาทเนี่ยก็อาจจะกลับมาแข็งค่ามากขึ้นตามปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นภายในประเทศที่ว่าประเทศไทยของเรานะคะ จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันแข็ง
วันนี้ Money Issue ก็ขอขอบคุณคุณแพทริกม
ๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ